คุณผู้ชมครับในช่วงโค้งสุดท้ายของการหาเสียง
การเลือกตั้งอีกไม่กี่วันนี้นะครับ
เข้มข้นในการหาเสียง
รวมถึงข้อมูลข่าวสารจะเท็จจะจริง
ในโลกโซเชียลโลกออนไลน์ออกมาเยอะเลย
คือไม่ใช่แค่เยอะอย่างเดียวมันเร็วมากด้วยคุณสืบสกุลบางทีเราได้คลิป
มาเนี่ยจะแชร์ต่อจะอะไรต่อนี่ต้องคิดให้ดีๆเลยนะ คลิปหลายคลิปนะฮะบอกว่ามีการซื้อเสียงมีการแจกเงินโกงกันโจงครึ่มแล้วก็จัดทีมเก็บบัตรประชาชนเจ้าหน้าที่รัฐใส่เกียร์ว่างอะไรก็แล้วแต่หรือว่าแม้แต่คลิป
ต่อที่ล่าสุดนะฮะเกี่ยวกับคุณทักษิณคุณธนทรอะไรอย่างนี้
มันก็ออกมาดังนั้นโค้งสุดท้ายแบบนี้
เรื่องของการโจมตีฝ่ายการเมืองโดยลงโซเชียลเนี่ย

กับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับ

ท่านผู้ชมครับนับถอยหลังเหลือสามวัน
บรรยากาศการเลือกตั้งตอนนี้ก็เข้มข้นแล้วครับ
เรียกว่ามวยยกสุดท้าย
ถ้าใครดูมวยไทยเนี่ย
เวลายกสุดท้ายเนี่ยปีกรองก็จะเชิดชิงรัวเร็ว
ให้นักมวยออกมาสู้กัน
ใครมีพลังวางชาเหลือเท่าไหร่ซัดกันเต็มที่ยกสุดท้าย
การเมืองก็ใกล้เคียงกันครับการหาเสียงตอนนี้
หนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวเมื่อเช้าวันนี้
วิชามานโค้งสุดท้าย
ทบโต้เอกสารเก๊ช่วยพลังประชารัฐ
ธนทรโวยคลิปปลอม
นี่เป็นการเลือกตั้งน่าจะเป็นครั้งแรก
ที่ใช้เทคโนโลยีโลกออนไลน์
มาเป็นเครื่องมือในการหาเสียงกัน
มาเป็นเครื่องมือในการสร้างความนิยมให้ตัวเอง
มาเป็นเครื่องมือในการทำลาย ฝ่ายตรงกันข้าม

ออนไลน์ยังไม่ไม่เฟื่องฟูเท่านี้
ฉะนั้นการหยิบเอาเทคโนโลยีออนไลน์
มาทำลายมาทำร้ายกันมาหาเสียงกันเนี่ย

แต่ว่ามันจะออกมาในทิศทางของการ
เอามาใช้ในการทำร้ายกันมากกว่า
เรื่องของคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ย

เรียกว่ามันทำกันยังไงล่ะครับ
แล้วอยู่จากมือถือก็ไปสู่จอทีวี
แล้วก็กลายมาเป็นข้าวใหญ่

ของออนไลน์มีลบมีบวก

นี่ประเด็นที่กำลังจะขีดเส้นใต้ว่า
หลังการเลือกตั้งคราวนี้

จบไม่สวยกับจบด้วยความลาบรื่น
เพราะว่าจะมีการร้องเรียน
เอาผิดกับกรกตมากที่สุดเป็นประวัติการ
เพราะสมัยก่อน

ถึงแม้เราจะรู้ว่าตอนหลังเราถูกโกง

เสียงเราแพ้กว่าเขาตั้งเยอะแยะ

แต่ว่าพวกที่ได้คะแนนสูสีกัน
เขาอาจจะร้องเพื่อให้นับใหม่

แพ้แบบสู้เขาไม่ได้ไม่เห็นฝุ่นเนี่ย

เพราะว่าคะแนนทุกคะแนนมันมีความหมายอย่างที่ว่าไง
เอาไปกองกองกองรวมรวมเข้า
ก็จะนำไปสู่รายบัญชีรายชื่อ

อันนี้แหละจะร้องเรียนกันมาก

เพราะเดี๋ยวนี้มันมีเครื่องไม้เครื่องมือ
ที่จะบันทึกการกระทำความผิดไว้
โทรศัพท์มือถือนี่ไงครับ
เวลานี้หน้าเวทีปลาใสพักการเมืองต่าง
จะมีคนของฝ่ายตรงกันข้าม
ใช้โทรศัพท์มือถือไปยืนใกล้ลำโพงหน่อย
ช่วงไหนสำคัญสำคัญบันทึกเทปไว้
บันทึกเทปอัดมือถือไว้อัดเสียงไว้อัดเสียงไว้
แล้วก็เอาไปร้องเรียนกันหลังเลือกตั้งจบ
ท่านลองคิดดูสิหลังเลือกตั้งเนี่ยมันจะวุ่นวายสับสนยังไง
แล้วมันจะนำไปสู่อะไรล่ะครับ
แน่นอน ถ้าทำผิดโจ่งแจ้งนำไปสู่การให้ใบส้ม ออกจากสนามไปเลย

ถ้ามันไม่ดูเดือดขนาดนั้นได้ใบเหลืองเลือกตั้งกันใหม่
ใบดำนี่เรียกว่าไม่ต้องเล่นการเมืองตลอดชีวิต
นั่นเป็นมาตรการที่จะตามมา

ถ้าร้องเรียนกันมากท่านรู้กติกาใช่ไหมครับ
ถ้ากรกตประกาศผลไม่ได้
แปลว่าห้าร้อยคนเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็สี่ร้อย
ถ้าประกาศผลออกมายังได้สอสอไม่ถึงสี่ร้อย

ก็ต้องรอให้พวกที่เลือกซ่อมเลือกใหม่
เลือกกันเสร็จเมื่อไหร่
แล้วถึงจะมาประกาศ
ประกาศรายงานผลได้และเปิดสภาได้
แล้วลองนึกดูในช่วงศูนยากาศเหล่านั้นเนี่ย
ถ้ามีการร้องเรียนกันมาก
ร้องเรียนกันดีไม่ยอมกันก็ออกมาบนท้องถนนอีกวุ่นวายอีก
มีคนเขาบอกว่านี่เขาไม่ได้มองในแง่ร้ายนะ
เขาบอกถ้าเป็นอย่างนี้มันจะลามไปถึงความวุ่นวายสับสน
และจะทำให้การเลือกตั้งเป็นโมคะได้ไหม
แล้วถ้าพักที่ครองอำนาจอยู่
พักที่สนับสนุนคนที่ครองอำนาจอยู่ แพ้เลือกตั้ง
โอกาสที่จะเป็นโมคะมีมากขึ้นไหม

ฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องใหญ่
จากผลพวงของความก้าวหน้า

ผลพวงจากกฎเกณฑ์กติกาการเลือกตั้งคราวนี้
ผมขออธิบายอีกทีนึงว่า
กฎเกณฑ์กติกาในการเลือกตั้งทั้งกฎหมายรัฐมนูล
กฎหมายลูกกฎหมายพักการเมืองทั้งหลายเนี่ย
เขียนดักหลุมดักทางไว้เยอะมาก
ที่จะทำให้คนทำความผิดยุ่มยิ้มมากครับ

เอาให้กรกตเป็นกรรมการ
กรกตเนี่ยเขาไปห้ามไม่ไหวหรอก
คนทั่วประเทศหาเสียงเลือกตั้ง
ทำผิดทำถูกเขาไม่ห้าม

หลังเลือกตั้งใครมาร้อง
เขาจะรับไว้พิจารณาไต่สวนสอบสวนหาข้อเท็จจริง
แล้วในกระบวนการไต่สวนสอบสวนหาข้อเท็จจริง
สำหรับการลงโทษกันทางการเลือกตั้งเนี่ย
เขาบอกว่า ถ้ารอหลักฐานอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอหรอก
คนซื้อเสียงคนทำผิด พวกนี้ไม่ทิ้งร่องรอย
ฉะนั้นถ้าเอาหลักฐานกันอย่างเดียวจับมือจับจับใครไม่ได้เลย

เขาจึงเปิดช่องเอาไว้ด้วยคำพูดประโยคนึงว่า
มีเหตุอันเชื่อได้ว่า
ประโยคนี้มันจะทำให้ กรกตสามารถตัดสินได้ว่า
มีเหตุอันควรเชื่อว่า

แปลว่ากรกตหาหลักฐานไม่ชัดไม่เจน

ก็ใช้คำนี้มีเหตุอันควรเชื่อว่า
ใช้เป็นดุลยพินิษฐ์ในการดำเนินการ

ถ้ากรกตไม่ตั้งอยู่บนความเที่ยงธรรมยุติธรรม
แล้วใช้เหตุคำว่ามีเหตุอันควรเชื่อว่า
ไปดำเนินการกับพักที่
อยู่ทางตรงกันข้ามกับอีกพักอีกทางซีกหนึ่ง
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น

มีเทปบันทึกจากกล้องมือถือ

แล้วกฎหมายเนี่ยหยุ่มหยิมมากมายไปเปิดดูเถอะครับ
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฝ่ายกฎหมายของพัก เขาก็คอยเปิดกฎหมายบอกฝ่ายปฏิบัติ
แต่ฝ่ายปฏิบัติบอกว่า เรามัวแต่เคารพกฎหมายอยู่ อยู่พักเดียวทางโน้นเขาไม่เคารพเขาก็ได้เปรียบเรา
ในที่สุดตอนนี้ ทำในสิ่งที่เรียกว่า ผิดกฎหมายผิดกฎเกณฑ์กันเยอะท่านคอยดูเถอะ
หลังการเลือกตั้งคราวนี้ กกตจะมีบทบาทมากและปิดท้ายวันนี้ มันมีเรื่องน่าเสียวไส้
รอปชขู่ฝ่ายประชาธิปไตยชนะมีปฏิวัติแน่เนี่ย
นี่วันนี้เป็นเนื้อข่าว คุณเบญญานันทขว้าง นักเขียนชื่อดังลูกของนักเขียนชื่อดังสุวรรณีสุคนธา
ได้ ฝันไปเหอะ เล่นหมากรุกเป็นไหม ดูเกมสิ เขาวางหมากไว้
หมดแล้ว ส่วนตัวคิดว่าถ้าฝ่ายประชาธิปไตยกงเต็กชนะเลือก
ตั้ง ที่สุดก็จะมีปฏิวัติอีก เอาไหมล่ะนี่ อันนี้ลำพัง
แต่ว่าข้อความที่โพสต์เนี่ย มันเป็นความหวาดภาวะในใจ
คนอยู่หลายคน ฉะนั้นข่าวนี้ก็เลยทำตกอกตกใจกันพอสมควร
ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับแล้วก็ยิ่งตกใจอีกนะฮะ
ที่คุณสุเทพก็ออกมาพูดเหมือนกัน ใช่ตอนอ่านข่าวพาดหัว
เมื่อวานนี้ฟังแล้วสะดุ้งเหมือนกันนะคะ คือคล้ายๆว่าถ้าฝ่ายทางโน้นชนะ
เนี่ยเจอกันใหม่ที่ราชดำเนิน แต่ว่าเขามีประโยคท้ายด้วยนะ
ให้ความเป็นธรรมเขาเขาบอกว่ามันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นอีกแล้วแต่ว่าอย่าเลือกพวกนั้นมาก็
แล้วกัน แต่เมื่อวานในกระแสเรื่องปฏิวัติเรื่องอะไรเนี่ยโอ้โหเต็ม
โซเชียลเลยนะครับ ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับมาวิเคราะห์
เรื่องการเมืองในช่วงโค้งสุดท้ายจริงแล้วนะฮะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวโค้งกว่าอาจารย์สุภาพก็คงมาอยู่ตรงนี้ต่อนะฮะ
แล้วเดี๋ยววันอาทิตย์วันเลือกตั้งเจอกับอาจารย์สุภาพได้
คือฟอร์มทีมเลยค่ะทีมข่าวของเราทุกคน
แล้วช่วงเย็นตั้งแต่สี่โมงเย็นไปช่วงใกล้จะปิดหีบเนี่ยนะคะ
อาจารย์สุภาพทั้งคุณจอมขวัญ
คุณภาคภูมิคุณเขมมาสอนรออยู่เดี๋ยวเจอกันได้
ส่วนทั้งวันของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมเดี๋ยวเราล้มเลยนะ
ล้มผังของเรานะผังรายการของไทยรัฐทีวี
จะเป็นข่าวเรื่องของการเลือกตั้งและรายงานสถานการณ์สดทั้งหมด
นะครับไม่ได้ล้มอะไรนะเลือกตั้งทุกคนไปเลือกได้
รวมถึงนักข่าวอย่างเราเดี๋ยวก็ไปเลือกตั้งเหมือนกัน

กับช่วงรายการพิเศษของไทยรัฐทีวี
วันอาทิตย์นี้ตั้งแต่แปดโมงเช้ายาวไปเลยนะคะ